ซึ่งจะเห็นได้ว่าคนในวงการบันเทิงบ้านเราหลายคน
ได้ทำความดีตามรอยคำพ่อสอน
รวมไปถึงกวินดูวานแล้วก็ชินชินวุฒินะคะ
ที่จะขอเข้าพิธีบวชอุปสมบทหมู่ค่ะ

ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
ยาวไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะ

คือไปบวชที่เชียงรายกับชินชินวุฒิ

เจอพระอาจารย์ตอนที่ผมเป็นทหาร

แต่รู้สึกว่าจังหวะนี้มันน่าจะดีสุดสำหรับผมเลยครับ
คือตั้งแต่ผมไปตีกลองชนะประโคมมาแล้ว

ก็พอมันมาถึงจุดนี้เราก็ยังไม่ลืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราควรที่จะบวช

ผมมีแพลนว่าจะบวชถวายด้วย
เพราะว่าเป็นคือทางทหารเขามีโคต้าอยู่แล้วนะครับ
อยากที่จะอุทิศตัวเอง
การเหมือนทำบุญทำกุศลให้ให้พระองค์ท่านนะครับ
ก็จริงแล้วมันก็เป็นบุญกับเราด้วย

แต่ภารกิจเยอะครับก็ปีนี้หวังว่าจะได้มีโอกาสตรงนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ สิ่งเล็กๆ ที่ประชาชนคนไทยคนหนึ่งจะสามารถทำเพื่อพระองค์ท่านได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผู้บริหารของไทย
คุณวัชระวัชรพลได้บอกไปว่าอย่าคิดว่าเป็นการทำดีครั้งสุดท้ายแต่ ให้คิดว่าเราได้น้อมนำเอาคำสอนของพระองค์ท่านเนี่ยมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเราจะดีกว่านะคะน้อมนำ เอาเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆที่พระองค์ท่านได้ทำมามา เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเราต่อไป ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม